มีเรื่องราวที่แชร์ในโลกออนไลน์อีกคุณผู้ชม
เป็นกรณีที่คนขับรถรายหนึ่งนี่นะคะ
เขาไปเปิดแล้วก็ใช้บริเวณช่องเก็บของบนรถทัวร์
เป็นแผลฉีกขาดเลยคุณผู้ชม
แล้วก็มีคนนำมาแชร์

เพิ่งเกิดเหตุขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เองนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นโดยที่มีการบอกเล่าผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
โดยอาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึงนายสากลผมภูเขียว
เป็นคนที่ไปช่วยผู้ที่ประสบเหตุนี่แหละ
เล่าเหตุการณ์ให้กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีฟังนะคะบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกประมาณสี่ทุ่มค่ะ
ช่วงระหว่างที่เขากำลังปฏิบัติหน้าที่กู้ภัยอยู่
ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือมาว่ามีผู้บาดเจ็บ
เกิดแผลฉีกขาดบริเวณแขนขวาที่ชันชาลา
หมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งภายในสถานีขนส่งหมอชิดสอง
ก็เลยไปที่จุดเกิดเหตุไปพร้อมกับเพื่อนอาสานี่แหละนะคะ
ไปถึงแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงคุณสากล
เล่าถึงเหตุการณ์บางช่วงบางตอนหน่อยนะคะ
เห็นว่าบาดเจ็บจากการ ถูกชั้นวางของบนรถทัวร์ครับ

และเป็นแผลฉีกขาดบริเวณแขนครับ
เป็นแผลฉีกขาดบริเวณท่อนแขนด้านขวานะครับ
ยาวประมาณประมาณสิบเซนก็ความลึกก็ประมาณเซน
เป็นแผลเปิดบริเวณแขนนะครับ
ก็จากนั้นก็สอบถามคนเจ็บว่า

ก็เลยต้องการไปส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง
ตอนนี้ผู้บาดเจ็บก็ได้รับการรักษาอาการปลอดภัยแล้ว
ก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์ค่ะสำหรับคนที่จะต้องใช้รถ
หรือว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์ไฮโดลิกต่าง
ที่มันมีการแบบบังคับแบบนี้โดยที่เราห้ามมันไม่ได้

แล้วก็เคสน้องนักศึกษาที่ถูกประตูรถเมย์หนีบจนนิ้วขาดไปด้วยนะครับ